คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
อันนี้ในโลกโซเชียลเขาแชร์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกัน
คือบางคนเขาบอกว่ามันส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนะ

นี่คนไทยด้วยกันเองไปจอดรถผิดที่
แล้วไปเจอเจ้าถิ่นเขาดูพฤติกรรมของคุณลุงคนนี้กันค่ะ
เข้าใจแล้วบอกเขาบอก เขาเข้าใจแล้วจบ แล้ว มันมาด่า มาด่าตอนที่ฉัน คุย โทรศัพท์กับหนูขอโทษ ด้วยค่ะพี่ หนูขอโทษด้วยค่ะ รู้แล้วค่ะ ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ คืออะไรเนี่ยมาสูงสูงนั้น จ่าย จ่าย พี่ปอย ปิดกระจกปิดกระจก ปิดกระจก ปิดกระจกปิดกระจก ปิดกระจก ปิดกระจกเฟอร์รี่ อย่ามาเถียงอย่ามาด่าผมอีก

ให้มาหาเรื่องทำไม ไม่ลง

มันอันตราย เธอมันอันตรายมากเหมือนคนบ้าเธอปิดกระจก ปิดกระจก พี่ปอย ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่างก่อน ไม่ไม่มัน ไม่มันไม่ใช่หรอกมันจะมันไปไม่มันไปไม่ได้ เธอออกออกก่อนไหม

ก็รอเดี๋ยวเขาก็เปิดให้เขาแค่จะให้อ่าน

เออไม่เอาละ

โอ้โหอยู่ในรถก็ใจตุ้มต่อมนะ

เพื่อนที่อยู่ในรถก็คืออยู่กันสามสี่คน

คนที่อยู่ในรถได้แต่บอกขอโทษค่ะคุณลุงขอโทษ

กลัวก็กลัวนะแต่ก็ต้องแบบพยายามคุยให้ได้นะฮะ
ใช่เอาเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น

เขาขับรถเข้าไปจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารดัง

จ่ายตังค่าจอดไปแล้วนะสามสิบบาทให้กับเอกชน
แต่ทีนี้เนี่ยไม่รู้ว่าอีท่าไหน
คุณลุงถึงมาโวยวายแบบนี้
แล้วก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ครับ
แล้วก็พูดแบบประมาณว่าอยากมีเศรษฐกิจที่ดีมีนักท่องเที่ยวเยอะ
แต่คนภูเก็ตทำตัวแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นมาเฟียเนี่ย
ข่มขู่นักท่องเที่ยวแบบนี้ฝากไว้ให้คิด
วอนให้แก้ไขก่อนที่นักท่องเที่ยวจะหายครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นคุณลุงคนนี้เหมือนกันนะฮะ
เกิดขึ้นช่วงกลางวันของเมื่อวานนี้ สิบสาม ธันวาคมนะครับ

แล้วก็มาโวยวายใส่กลุ่มนักท่องเที่ยว
ที่เข้ามากินข้าวที่ร้านอาหารดัง
ที่เดิมแหละครับแถวท่าเทียบเรือแหลมหินจุดเดิมเลย

แต่ปรากฏว่ายังถูกคุณลุงเข้ามาโวยวาย
แสดงความไม่พอใจห้ามเลย
อย่ามาจอดรถแถวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้
ไล่ออกนอกพื้นที่นะครับบอกว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล

โอ้โหเขาบอกหมดอารมณ์กินข้าวเลยซ้ำร้าย

ร้านอาหารก็ตอบกลับเพียงว่า

นักท่องเที่ยวต้องทำใจเพราะมีคนเจอแบบนี้บ่อย
ดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
หัวนี่มันอยู่ผม พี่ฟังดีๆนะ ผมเจ้าของที่นี่

ถามหน่อย ค่าจอดรถต่างหากไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวไอ้น้อง มึงไม่ต้อง มึงหยุดเฉยๆถ้าแพ้ไม่เกี่ยว กลับเถอะกลับเถอะ พี่มันไม่ พี่พี่พี่ แล้วคุณบอกว่าผมไม่เกี่ยวได้
ไม่คิดว่าจะเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย มันปกติอยู่แล้ว

แล้วคุณจ่ายแล้วคุณลงไปได้เลยตอนนี้

คุณฟังนะเราไม่คิดว่าการที่เราจอดรถไม่ถูกที่มันเป็นเรื่องใหญ่

เอออันเนี้ยคุณผู้ชมทีนี้ค่ะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ
คือมันเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะว่าทางทหารเอ่ยตำรวจเอ่ยฝ่ายปกครองไปตรวจสอบ
ไปเจอผู้ชายคนนี้คุณลุงคนนี้คือคุณลุงเชิดชาย
แล้วเขายอมรับผิดนะเขาขอโทษ
อยากให้คุณผู้ชมฟังในสิ่งที่ลุงขอโทษก่อนละกันค่ะ
ก็ใช่ก็แค่นั้นเองแต่วาจาไม่สุภาพกับเขา
เรากินเหล้าเมาแล้วเราใช้วาจาที่ไม่สุภาพเออ

ผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายไม่ได้ด่าพ่อล่อแม่เขา
ใช่ไหมผมบอกอธิบายเรื่องค่าจอดเฉย

ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะไปไหนแต่ว่าคุณเสียค่าจอดที่นี่ก็พอแล้ว
ถ้าผมเป็นจำเลยสังคมนี้ผมไม่เอา
ที่ผมจะแจ้งความเขาที่ว่าเขาเอาภาพผมไปประจานมั่ว
ถ้าถ้าเป็นตัวเขาเองเขาจะยอมไหมให้คนทั่วโลกเห็นแบบนั้นว่า
คนคนนี้ใช้วาจาไม่สุภาพแล้วคุณเอาไปประจานเนี่ย
ถ้าเขาด่าพ่อผมล่ะผมเอาเขาไปประจานได้ไหมด่าแม่ผม
อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมหนึ่งตังค์ไม่ได้เก็บ

เขาก็ยอมรับส่วนหนึ่งว่าผมผิดส่วนหนึ่งนะครับ
แต่คนเอาคลิปไปพูดไปประจานอะไรอย่างนี้

ยืนยันนะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาจ่ายตังค์สามสิบบาทแล้ว

ฝั่งลุงเขาไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวจ่ายตังค์สามสิบบาทแล้ว
แล้วทีนี้ก็เลยไปถามนางเล็กว่าเอ๊ะจ่ายสามสิบแล้วเนี่ย
มันสามารถจอดตรงไหนได้บ้างเขามีจุดห้ามจอดหรือเปล่า

นางเล็กบอกว่าคือมาปุ๊บจ่ายค่าที่จอด
จะจอดโซนไหนก็ได้ไม่ว่าคุณจะกินข้าวคุณจะลงเรือ
ยกเว้นอย่างเดียวคือจุดจอดรายเดือน
อันนั้นมีป้ายแขวนอยู่ห้ามไปจอด
เอาเคลียร์กับคุณลุงนะให้ชัดเจนก่อน
งั้นก็แปลว่านักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเขาก็จอดถูกแล้วสิ
นักท่องเที่ยวก็ไม่รู้นึกว่าจอดได้เลยนะฮะ